ดูสิเอาทำใจดีทำใจดีเดี๋ยวจะพาไปงานนี้แล้วกันที่จังหวัดสุรินทร์นะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่คนเลี้ยงช้างเนี่ยเขาปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านานนะคะ
ไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าพิธีนี้สลักสำคัญอย่างไรแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ
บุกไปที่นี่เลยนะคะไปที่สุรินถิ่นเมืองช้างที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียงบ้านน้อง
พิธีบวงสวงและเส้นไหว้สารพระครูปกรรมขึ้น
เป็นพิธีที่ชาวกุยหรือว่ากวยคนเลี้ยงช้าง
เขาสืบทอดปฏิบัติกันมายาวนานค่ะ

ถือว่าเป็นการบวงสวงให้วิญญาณบรรพบุรุษ
เจ้าป่าเจ้าเขาคอยปกปักรักษาอารักษาช้างป่าด้วยเนี่ย
ในพิธีนี้นะคะก็จะมีบรรดาพุทธศาสนิกชน
มีหมอช้างควานช้างคนเลี้ยงช้างจำนวนมาก
มาร่วมพิธีกันคับข้างเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่การประกอบพิธีวางศิลาเริกสารพระครูปกรรม
ไปจนถึงพิธีเส้นไหว้แล้วก็พิธีบวงสวงนะ

ที่สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าบรรดาผู้ร่วมงานนั่นก็คือว่า
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงนี่แหละ
นี่ค่ะเขาจะมีการนำช้างมาเดินขบวนแห่ไปตามเส้นทาง
ท่องเที่ยววัฒนธรรมบ้านหนองบัว

แห่ไปร่วมการประกอบพิธียกฉัดเก้าชั้น
ซุ้มประตูที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียง
งานนี้นะคุณมีช้างมาร่วมเดินขบวนถึงห้าสิบเชือก
แล้วก็ยังมีพลายช้างฝาแฝดคู่แรกของโลกก็คือ
ลายทองคำและพลายทองแท่งมาร่วมแห่ด้วยนะคะคุณ

พอมาถึงสำนักสงฆ์ป่าอาเจียงเขาก็จะช่วยให้
ช้างแฝดนี่นะช่วยดึงปลายยอดฉัด
ไปตั้งบนฐานฉัดใหญ่
จากนั้นนะคะพระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี
เรียกว่างานนี้นะมีทั้งความศักดิ์สิทธิ์
มีทั้งความยิ่งใหญ่มีทั้งความเชื่อ
มีทั้งประเพณีรวมเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีทั้งความรักความสนุกสนานปะปนกัน
เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเพราะว่าบางคนอาจจะเห็นแค่ความน่ารัก
ความขี้เล่นของช้างหรือว่าความสามารถ
แต่ว่านี่เป็นเรื่องของประเพณีพิธีกรรมของเขา
ได้ดูอีกมุมหนึ่งก็ถือว่านี่มีความแบบซึมซับไปด้วยนะคะ
ดูภาพสิครับคุณนิวนาวโอ้โหช้างที่นี่
งานี่ยาวมากเลยนะ สวยด้วย คชลักษณ์ดีงาม
เมืองสุรินเป็นเมืองช้างเนอะช้างก็เยอะนะคะ
เราได้เห็นแบบว่าการสืบสารประเพณีดีที่มันไม่ได้มีทุกที่ทุกจังหวัดนะ
แต่ละท้องถิ่นเขาก็มีประเพณีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
สวยงามยิ่งใหญ่อลังการงานช้างจริงเอาล่ะ